มันเป็นภาพที่แบบผมช็อกไปเลย
เด็กผู้ชายฝรั่งนะฮะ ครับ

เด็กผู้ชายเนี่ยมีเงาดำ อ่า

ได้ยินเสียงคนแก่พูดออกมา

มันกลับมากขึ้น

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุของเราเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ

เรามีนัดล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
และในค่ำคืนวันนี้เรายังคงอยู่ในคอนเซปต์การพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการลองของลองดี
และแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับผมในค่ำคืนวันนี้กลับมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง
นั่นก็คือคุณเนธนั่นเองครับ

เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยคุณเนธมาพูดคุยกับเราในเรื่องของคุณสายมนต์ดำ ครับ
ครั้งนี้กลับมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีก ครับผม
ในทีมคอนเซ็ปต์ก็คือลองของลองดี ครับผม
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องลบหลู่หลอน ครับผม
แน่นอนคำว่าลบหลู่มันจะต้องมีการไปทำอะไรที่โอ้โหมันไม่ถูกไม่ควร

จนจะต้องมีเรื่องราวที่มันตามมา

เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับเนี่ย
เป็นประสบการณ์ของพี่สาวท่านหนึ่ง

ไม่ใช่ครับแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ ครับ
ย้อนไปในวัยเด็กนิดนึงนะครับ ประมาณมสอง
ก็พ่อแม่ผมเนี่ยไปทำงานที่กทมในกรุงเทพนะครับ ผมก็เรียนหนังสือ
แล้วก็จะมีพี่สาวท่านหนึ่งคือเขามีครอบครัวอยู่บ้านใกล้ๆกันห่างกันไม่เท่าไหร่
พ่อแม่เขาเนี่ยเสียชีวิต รถมอเตอร์ไซค์ล้ม ไปประสานงากับพลิกอัพ
แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยมีลูกสาวคนเดียว
ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมสองปี ก็เรียนอยู่ในชั้นม สี่
พอพ่อแม่เสียชีวิตก็จำเป็นต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่าก็ไม่มีใครส่งเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครอบครัวก็ค่อนข้างยากจน พ่อแม่ผมเนี่ยก็เลยรับ น้องคนนี้พี่คนนี้ไปทำงานที่กรุงเทพด้วย ครับ
พอรับไปทำงานกรุงเทพด้วยเขาก็ไปทำงานทั่วไป แล้วก็ไปได้ดิบได้ดีก็คือไปมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
เราก็ได้ยินข่าวเราก็ดีใจกับพี่สาวเขาด้วยเขาชื่อพี่สวยนะฮะพี่สวย
วันเวลาผ่านไป ผมก็ได้มาทำงานในกรุงเทพ ตอนอายุยี่สิบกว่าๆพ่อแม่ก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัด
เราก็มันจะเป็นเทศกาลปีใหม่ เราก็ได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วพี่สวยเนี่ยก็พาแฟนฝรั่ง อ่ามาด้วยพร้อมกับลูกหกขวบ เป็นผู้ชายนะครับ ลูกเขา ครับ
ก็พามาที่ที่หาพ่อแม่ผมแล้วก็เอาดอกไม้มาไหว้อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบเคยช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่สวยเนี่ยเขาก็บอกว่าซื้อบ้านอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกบอก ได้ไม่เป็นไรครับ บอกว่าซื้อบ้านต่อเพื่อนมาจากจังหวัดพิษณุโลกอยากให้แม่ผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยได้ไปเที่ยว ว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ครับ อืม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
จี พี เอส ไม่มีอะไรทั้งนั้นอืมเราก็ไป พอไปถึงแล้วอะมันก็เป็นบ้านสวนมันปูนชั้นเดียวมีสองห้องนอน มีห้องน้ำอะไรทั่วไป แต่มันเป็นบ้านสวน
พอผมขับรถเข้าไปเราไปจอดปุ๊บ พี่สวยนี่ไม่อยู่ อยู่แต่แฟนเขาเป็น ชาวต่างชาติกับลูกเขา เราก็เดินเข้าไปแล้วก็ทักทายตามปกตินะฮะแต่ว่าเขาพูดไทยไม่ได้เลย ครับ อืม
กำอีกมือนึงเนี่ย เป็นตุ๊กตานางลำ ค่ะ อีกมือนึงเนี่ยเป็นม้าลาย อ่า
แล้วก็มีตุ๊กตาอีกสองสองตัวครับวางอยู่คือตุ๊กตาตายายอะไรพวกเนี้ยครับ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไปซื้อมาหรือไปเอามาจากไหน อืม
เราก็พยายามจะสื่อสารว่าจะไปไปซื้อมาหรืออะไรยังไง
มันก็ไม่เข้าใจกันเพราะว่าระหว่างที่คุยมันเขาพูดพูดภาษาอังกฤษนะฮะ
อ่าเราก็พยายามมองไปรอบรอบบ้านว่ามันมีสารหรือเปล่า
หรือว่าเขาไปเอามาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีสาร
เราก็พยายามมองมองมองมองไม่มี ก็เลยรอให้พี่สวยมา ครับ
เพราะว่าเขาไปจ่ายตลาดไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเขาก็มา
พอมาปุ๊บผมก็เลยถามพี่สวยว่าพี่สวยอันนี้ไปซื้อมาจากไหน
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ดีนะถ้าเกิดไปเอาที่ศาลมาอะไรอย่างนี้
ครับพี่สวยก็บอกว่ามันมีสารอ่า
แต่ว่าคุณไมเคิลเนี่ย เขาไม่ชอบ อ่า
มันตั้งเกะกะบ้าน เขาก็เลยผลักศาลนั้นน่ะ ครับ ล้ม
ดันล้มไปที่ข้างข้างต้นไม้ ต้นไม้มันบังอยู่ ครับ
ผมก็ไม่เห็นต้นว่าสารอยู่ตรงนั้น คือเดิมทีในบ้านหลังเนี้ยที่เขาปลูกอยู่เนี่ย
มันมีสาร แต่สามีเขาไม่ชอบ ก็เลยไปผลักสารทิ้ง ใช่ ใช่ ใช่
เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองซื้อต่อจากเพื่อนเพื่อนของพี่สวย
ซื้อต่อกัน ใช่เป็นบ้านมือสอง อ๋อไปซื้อต่อเข้ามา
เจ้าของเก่าทำสารไว้ ครับใช่ แล้วก็เขา มีตังค์หน่อยก็ให้มารีโนเวทนิดนึง ครับ
ทำให้มันโอเคอะไรเงี้ยแล้วเขาเพิ่งมาครั้งแรกที่บ้านหลังนี้ อ่า
ฝรั่งก็เพิ่งมาครั้งแรกพี่พี่พี่ฝรั่ง พอผลักไปแล้วแล้วเขาก็เหมือนดันอะ
มันเป็นสารไม่ใหญ่มากอะก็ดันออกไปไปแอบข้างข้างต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ผมในความรู้สึกผมผมรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแหละ
เพราะเราก็เป็นคนไทยเนอะเราก็รู้สึกไม่ดี
พอรู้สึกไม่ดีเราก็พูดกับพี่สวยว่าพี่สวยอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
พี่สวยน่าจะรู้นะแต่พี่สวยก็พูดมาว่าพี่ขาดเขาไม่ได้
เขาคล้ายว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินดูแลทุกอย่างภายในครอบครัวอะไรอย่างนี้
ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่โอเคก็ต้องยอมเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วเด็กที่เล่นเนี่ย ก็เหมือนจะสนมาก
ฝรั่งลูกฝรั่งก็จะคิดว่าอันนี้เป็นโมเดล ใช่
ตุ๊กตาโมเดลของเล่น ใช่ เราก็เหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปในช่วงขณะนั้น
พี่สวยนี่เขาก็จัดการทำกับคงกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในความรู้สึกเราก็บอกกับแม่ด้วยว่าแบบมันไม่โอเคนะแม่นะอะไรอย่างนี้
ก็บอกก็ไม่เป็นไรหรอก อะไรประมาณนั้น
ปลอบใจกัน ก็หลังจากกินอาหารกันอะไรกันประมาณสามทุ่ม
เราก็ได้อาบนงอาบน้ำแล้วก็นอน พี่สวยกับแฟนเขาแล้วก็ลูกเขานอนห้องแรก
อยู่ขวามือเข้าไปผมนอนห้องที่สองห้องในประมาณสักสี่ห้าทุ่มเนี่ยฮะ
ห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกเนอะ เราก็ ออกมาเข้าห้องน้ำเปิดประตูออกมา
พอเปิดประตูออกมาก็เดินไปเข้าห้องน้ำพอออกจากห้องน้ำมาเนี่ยได้ยินเสียงว่า
เหมือนคนโดนปิดปากพี่แจ๊ค อืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอย่างเงี้ย เสียงดิ้นอะ
พอเราจะเปิดประตูเข้าห้องแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นอย่างเงี้ยครับ
เราก็เดินไปอีกห้องหนึ่งไปเคาะประตูว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเสียงมันมาจากห้องนั้น เคาะอยู่พักหนึ่งอะไม่เปิด อืม
ไม่เปิดผมก็เลยบิดลูกบิดมันเป็นประตูดึงออกนะครับ บิดลูกบิด
มันเป็นภาพที่แบบ ผมช็อกไปเลย เด็กผู้ชายฝรั่งเนี่ยฮะ
ลูกเขาเนี่ยนอนตรงนี้ ฝรั่งนอนตรงนี้แล้วพี่สวยนอนริม
คือเรียงกันสามคนเนาะพ่อแม่ลูก เด็กผู้ชายเนี่ยมีเงาดำ อ่า
ปิดปากเขาอยู่ เป็นเงาดำๆนะผู้หญิงเห็นเป็นรูปผู้หญิงเลยล่ะ อ่า
ปิดปากเขาอยู่ แล้วขาเขาก็ยังดิ้นได้เหมือนแตะพื้นนะฮะ
ส่วนตัวฝรั่งเนี่ย ตัวแฟนเขาคุณไมเคิลเนี่ย มีผู้หญิงนางรำอะ อืม
เหยียบอยู่บนตัว นอนหงาย แล้ว พี่สวยนอนตะแคงเข้าข้างฝา ฮะ
ข้างฝาผนังแล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งถือไม้ตะพด จิ้มอยู่
แล้วก็หัวเราะ แล้วสักพักนางรำต้นนั้นอะ
เขาก็หันมาหาผมเพราะผมเปิดประตูไปแล้วผมก็จะรู้สึกตกใจ คอ ครับ
พอช็อกปุ๊บผมก็ปล่อยปล่อยประตู ประตูก็ปิดดังตั้ม เฮ้ย
ปิดเข้าไปเอง ช็อกสุดๆอะพี่แจ๊ค ครับ เฮ้ย
ภาพนั้นเป็นใครใครก็ช็อกนะ เปิดประตูเข้าไปเนี่ยมามาตนเดียว ใช่
ยังถือว่าหนักพอแล้วนะ อันนี้สามเลยนะฮะ ใช่ ใช่สามตนเลย
แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่าเพราะผมมองไม่สุด
มองแค่ตรงนี้ตรงนี้ผมก็จะช็อกแล้วครับแล้วประตูก็ปิดดังตึ้ม
คือในใจคิดว่าจะโทรเรียกรถพยาบาล หรือจะโทรหาพระอาจารย์ที่นับถือกัน
อืม ก็เลยเข้าไปปลุกแม่ เข้าไปบิดลูกบิดปลุกแม่แม่แม่แม่ ครับ
มีผีอยู่ห้องโน้น คือเขาเหยียบหน้าอกเลย อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็แบบอ่า ครับ
ใช่เหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
แม่ไม่เชื่อมออกมาดู พอแม่ก็เดินออกมาแล้วเราก็บิดลูกบิดอีก
ทีนี้มันล็อกข้างในใช่มันล็อกข้างใน
พอน็อกข้างในผมก็จะเอายังไงดีมันเปิดไม่ได้แล้วแล้ว ครับ
บ้านเนี่ยก็เป็นผ้าม่านปิดหมดเลยสนิทหมดเลย ก็กลางคืนก็เลยโทรไปหาเพื่อน
เพื่อนคนเดิมที่อยู่บ้านมันห่างไกลกันไม่เท่าไหร่
ประมาณสี่สิบโล โทรไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับโทรอยู่พักหนึ่งอะฮะ
ไม่รับยังไงก็ไม่รับเราก็รู้สึกว่าจะต้องโทรเรียกรถพยาบาลแล้ว
หรือว่าจะโทรกลับไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ไม่ใช้โทรศัพท์
ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องขับรถพาแม่ไปหาพระอาจารย์ด้วยตนเองเลย อืม
เพราะว่าเจออย่างนี้มันเต็มเต็มสูบเลย แม่ก็บอกว่า ลองเคาะประตูดูอะไรดูให้มันแบบให้เขาตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย ผมก็เคาะอยู่พักหนึ่งอะพี่แจ๊คเคาะเคาะเคาะเคาะอยู่พักหนึ่ง ครับ อืม
เคาะจนสักพักหนึ่งอะ ได้ยินเสียงคนแก่พูดออกมา มึงออกไปจากบ้านกูพูด เสียงแบบดุๆอย่างแรงเลยนะครับ อา ครับ
ทีนี้แม่เชื่อเลยเพราะว่าในห้องนั้นไม่มีคนแก่ ครับ
แม่ก็เชื่อเลยทีนี้แม่ก็เลยบอกว่างั้นไปหาไปหาพระอาจารย์เลย
ผมก็เลยพาแม่เนี่ยขับรถไปที่จังหวัดบ้านเกิดที่ผมอยู่ อืม
ก็ไปเคาะกุฏิท่านท่านก็บอกว่าเจอดีกันมาอีกแล้วสิ อ่า
ถึงมาหาบอกเจอดีดีมากเลยครับหลวงพ่อหลวงพ่อไปไปหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเรื่องนี้มันด่วนมากเลยเขาเหยียบหน้าอกผมก็เล่าเล่าเล่าเล่าเล่า
แบบลวนอะลนพ่อท่านก็บอกว่างั้นไปตามลูกศิษย์วัดมาอีกคนนึงไปด้วยกัน
หลวงพ่อก็ห่มผ้าห่มอะไรผมก็พามา แล้วใจหนึ่งก็เป็นห่วง
ว่าในห้องมันจะเกิดอะไรขึ้นพอมาถึงพอหลวงพ่อท่านลงจากรถ
ครับ พอท่านเหยียบเหยียบไปที่พื้นหลวงพ่อท่านบอกว่า โอ้
บ้านหลังนี้โดนของเนี่ย อ้าว มันไม่เกี่ยวกับสารที่เองพูดแล้ว
สารก็มีส่วนแต่บ้านหลังเนี้ยโดนของพูดอย่างนี้ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกให้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะพูดกับเขาเอง ครับ พ่อท่านก็เลยเดินเข้าไป
แล้วก็ไปเคาะประตูสามทีแล้วก็บอกว่าโยม ปล่อยได้แล้ว อืม
ขอให้ปล่อยได้แล้วเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยเนี่ย
จะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวนะ ปล่อยได้แล้วไอ้สิ่งที่โยมทำมาเนี่ย ครับ
มันก็บาปกรรมพอแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรียกผมเข้าไปให้ไปเปิดประตู
ครับ ผมก็ไปเปิดประตู สรุปว่าสามคนนอนหลับกันสบาย อ่า
เกิดอะไรขึ้น พอไม่เกิดอะไรขึ้นปุ๊บ หลวงพ่อเขาบอกว่า อ้าว
นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละแต่ตอนเช้ามาจะหนัก ครับ
ผมก็ไปปลุกไปปลุกไปปลุกลุกลุกลุกมาแล้วเขาก็ตื่นแบบเหมือนสะดุ้งเฮือก
คนที่เป็นฝรั่งนะครับเขาก็อย่างเงี้ยเฮือกขึ้นมา
แล้วเขาก็ตาตั้งเลยแล้วเขาบอกว่ากลัวมากกลัวมากกลัวมาก
แบบพูดประมาณแบบภาษาอังกฤษอะแล้ว พี่สวยเนี่ยก็เป็นคนแปลว่าแบบเหมือนกลัวมากอ่าอ่า
กลัวมากกลัวมากแล้วก็มากอดกอดกอดพระกอดพระ พระท่านก็เลยบอกว่า
พากันไปที่วัดก่อนโยม อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแหละถ้าอยู่ที่นี่
ไปกันหมดแน่เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็โดนของเหมือนกัน
ก็เลยพากันมาที่วัด พอเช้ารุ่งขึ้นเนี่ย
ฝรั่งท่านนั้นก็ไปนอนที่สารา แล้วก็แบบว่าให้พรมน้ำมนต์ทำพิธีโน่นทำพิธีนี่
ก็แบบว่าเล่ามาทั้งหมดเลยแล้วก็ให้พี่พี่สวยได้แปล
ว่าเจออย่างนี้เจออย่างนี้เจออย่างนี้จริงอย่างที่ผมเห็นจริง
อย่างนั้นจริงแต่เหมือนกับเจอในความฝัน ใช่เลยเจอกันในความฝัน
เออ ทีนี้เรื่องมันก็ยังไม่จบ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ฮะ
ไปตามคนที่ขายบ้านหลังนั้นมา เพราะว่าบ้านหลังนั้นมีปัญหาแล้ว ครับ
โยมก็อยู่ไม่ได้ด้วยถ้าอยู่ไปมันจะแย่ยิ่งกว่านี้
พี่สวยเขาก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่คนนั้นว่าคนที่ขายบ้านกัน
เพราะว่ายังจ่ายกันไม่หมดนะคือจ่ายแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เขาที่ฟังมานะครับครับ
ก็โทรไปก็ได้สอบถามว่าให้มาที่วัดได้ไหมมันเกิดปัญหา
แต่ไม่อยากบอกว่าปัญหาอะไรอยากให้มาเที่ยวเจอกัน
เพราะว่าถ้าเกิดถามตอนนี้อาจจะไม่บอก พี่คนนั้นเขาก็มาเขาขับรถมา
พอเขามาถึงวัดถึงอะไรเขาก็มาคุยกัน
หลวงพ่อท่านก็เลยถามว่า โยมบ้านหลังเนี้ยที่ขายเพราะอะไร อ่า
เขาบอกเขาไม่อยู่เขาไปได้สามีแล้วเขาก็เลยไม่อยู่เลยค่อยขาย อืม
บอกหลวงพ่อมาตรงๆนะถ้าไม่บอกหลวงพ่อตรงมาหลวงพ่อจะไม่แก้ให้
เขาก็เลยยอมบอกว่า อ่าคนที่มาอยู่เก่าอะที่เขาขายให้อะ เป็นสามีเก่าของเขา อืม ฮะ ครับ
แล้วสามีคนนี้เคยอยู่กับเขามาก่อน
พออยู่กับเขามาก่อนแล้วสามีคนนี้ไปมีเมียน้อย
พอไปมีเมียน้อยเนี่ยทำของใส่ที่บ้านหลังนี้อ่า

ใช่เมียน้อยเป็นคนทำไม่อยากให้อยู่กันดี
อยากให้แบบไปให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือว่าผู้ชายเนี่ยไปติดเมียน้อยแล้วสักพักนึงก็กลับตัว
มาอยู่กับแฟนคนนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
ก็เกิดการแค้นเคืองกัน
พอแค้นเคืองกันทีนี้ก็สารพัดวิธี
ทั้งเท่ากระดูกผีไตโหงโน่นนี่นั่นเต็มเลย
หลวงพ่อท่านบอก ใช่ทำใส่บ้านหลังนี้เลยถ้ากูไม่ได้อยู่ ทำใส่บ้านหลังนี้เลย
มึงก็ไม่ต้องอยู่กันอะไรประมาณนี้ครับ

ใช่ซึ่งไม่ใช่แฟนคนปัจจุบัน

งั้นเราไปกันที่โน่น

ก็เลยไปทำพิธีหลวงพ่อท่านไปทำพิธีหมด

ที่เป็นแฟนเก่าเขาเนี่ย
ไปเชิญทุกอย่างออกหมดเลย
สวดถอนสวดไล่ทุกอย่างออกหมด
แล้วทีนี้ก็เสร็จพิธีตรงนั้น กลับมาที่ฝรั่ง ฝรั่งนี้ก็ อ่า
ไม่เคยเจอแบบนี้พอไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยมาพูดกับพี่สวยว่า
เรื่องผีนี่มันมีจริง

ทุกวันนี้เขาเปลี่ยน
ศาสนามาใช้ศาสนาพุทธ เหรอ?

แล้วทุกวันนี้เขากลับมาทุกครั้ง

แล้วพาลูกชายคนนั้นมาทำด้วย

ติตัวเองใหม่ทั้งหมด ใช่ใช่
จากคนไม่ เชื่อจากคนลบหลู่ทุกอย่างเลยอืม ครับ

มันเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากเลย

แล้วเราก็เออได้ไปรู้ว่าเออ

แล้วเราก็เจอเต็มๆเขาก็เจอเต็มๆ

คือเรื่องนี้มันจะไม่ถูกเฉลยเลย
ถ้าชาวต่างชาติคนนี้

ลูกก็เลยเห็นว่าบนศาลแน่นอนครับ

มีตุ๊กตานู่นนี่นั่นวางอยู่บนศาล

กลายเป็นชนวนเหตุ

แล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องเก่า

แต่ทีนี้ว่าเรายังไปทำ
สิ่งที่มันอาจจะปกป้องคุ้มครองก็ได้

แต่ละคนเนี่ยเหมือนจะเจอ

นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า
มีรอจ่อคิว

เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะมาจากศาล

เกิดขึ้นก่อนแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้น

ใช่ครับ เพราะทุกวันนี้เขาก็ยังก็ยังโอ้โห

ก็จะมากันมาที่พิศนุโลกหลังนี้

อยู่บ้าน หลังนี้ก็ยัง ใช่ยังอยู่หลังเดิม ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้เหมือนเดิม
กลายเป็นว่าแก้แล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
ใช่เพราะว่าเขาปกติเขาจะเชื่อแล้ว

วันนี้เราอาจจะได้ฟังเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับการลองของลองดี

มันมีก่อนเกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุมันมีเหตุการณ์ทั้งหมดมาผสมผสานกัน

เขาไม่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบ

อนาคตมันอาจจะมีอย่างอื่น

เขาอยู่กันไม่ได้หนักกว่านี้ก็ได้

เหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง

เพราะฉะนั้นฮะอะไรก็แล้วแต่ที่มัน

มีการทำอะไรไว้แบบนี้
ถ้าเราไม่เชื่อ

ความศรัทธาของใครที่เขาทำเอาไว้ ใช่

หรือภาษาชาวบ้านก็คือต่างคนต่างอยู่

ท้ายอันนี้จากเรื่องเล่านะตายครับตายจากการกระโดดอยู่ก็กระโดดลงมารำก่อนกระโดด
แล้วก็กระโดดลงมาที่ชั้นล่างเสียชีวิต
อันนี้เป็นเรื่องเล่าซึ่งมันไม่มีอะไรมาบ่งบอกได้ครับว่า
สิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
แต่เราฟังไว้ให้มันเป็นอุทาหรณ์ฟังให้มันเป็นคติเตือนใจก็แล้วกันสำหรับเรื่องพวกนี้นะ เอาละฮะคืนนี้ ได้ครับได้ครับ
สถานีผีดุของเราก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับ
ขอบคุณคุณเนธนะครับ วันนี้อุตส่าห์แวะเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง
และครั้งหน้าครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
เขามีการอัปเดตรายการต่างให้พวกเราได้รับชมกันฮะ
วันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน
หลับฝันดีผีไม่หลอกที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ